ดวนปืนสนั่นภายในร้านอาหารชื่อดังกลางเมืองพัทธลุงนะครับ
เหตุนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
แล้วก็มีรถที่เสียหายสามคนครับเออสามคันนะครับ
เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจโรงพักเมืองพัทธลุงเข้าตรวจสอบที่บริเวณหน้าสถานบริการ
หลังรับแจ้งเหตุมีการยิงกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ

ซึ่งยังคงมีการเล่นดนตรีแล้วก็มีลูกค้านั่งดื่มกินเป็นปกติ
พบรถกระบะจำนวนสามคันจอดบริเวณลานจอดรถที่หน้าร้าน
ก็มีร่องรอยถูกกระสุนปืนได้รับความเสียหาย
ส่วนผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นลูกค้าที่นั่งอยู่ภายในร้านสองคน
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายสมพรเขียวเล้ง
ถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดบริเวณด้านหลัง
แล้วก็หญิงสาวอายุสิบเก้าปีก็ถูกกระสุนปืนทะลุแขน
พลเมืองดีช่วยเหลือนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลนะครับ
ด้านของนางอมรรัฐเศษศุกร์
ลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วก็เจ้าของรถกระบะที่เสียหายที่ถูกกระสุน
เล่าให้ฟังว่าจู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากนอกร้าน
จากนั้นจึงมีเสียงปืนจากนายร้านยิงสวนออกไป
ก่อนจะดวนปืนกันสนั่นหวั่นไหว
โดยลูกค้าต่างต้องหลบหนีหลบลูกหลงกันนะครับ
แล้วก็พยายามวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด
แต่ก็มีชายชะกันปิดทางเข้าออกร้านทุกด้าน
ทำให้ผู้ผู้หญิงต้องวิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำครับ
ไม่ทราบ เหมือนกัน ไม่ให้ออกสากลัวไม่เสียค่า กลัวไม่เสียเบี้ยให้ไปเช็คบิลก่อนก็จะออก ทีนี้พออยู่สักแป๊บหนึ่ง ก็มียิงกันข้างหลังวิ่งเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำหมดเลย แล้วมีคนเจ็บสองคนเห็นขึ้นรถผู้หญิงกับผู้ชาย รถนี่ยึดไป
นถนนเปิดไปเลยเพลงเล่นต่อ เปิดไปเลยเพลงเล่นต่อ หลัง จากนั้น ตำรวจไปถึงร้านก็ยังเล่นเพลงต่ออยู่เลยนะ ฮะ ยังได้ยินอยู่เลยนะ กลองตุ๊บๆเลยนะ ค่ะ
สำหรับสาเหตุการดวนปืนในสารบริการครั้งนี้นะครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจภูทรเมืองพัทธลุง
แต่ที่ผ่านมาร้านนี้เคยเกิดเหตุยิงกันในร้านมาแล้ว

ซึ่งครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
ส่วนอาการล่าสุดของผู้บาดเจ็บที่ถูกกระสุนปืนทั้งสองคนนะฮะ
ทั้งชายวัยสี่สิบสี่ปีแล้วก็หญิงสาวอายุสิบเก้าปีนะครับ
ก็ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
ซึ่งตำรวจจะทำการสอบปากคำเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ